เดี๋ยวจะพาไปร้านร้านหนึ่งนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เขามีโซโลแกนที่น่าสนใจมาก
เดี๋ยวจะให้ดูกันว่าเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นไปดูหน้าค่าตาของเจ้าของร้านกันก่อนครับ
นี่แหละ คนนี้นี่แหละเสื้อเหลือง นายรัตพรสริงคารครับอายุ ยี่สิบห้า ปีเจ้าของร้าน คนไหนเจ้าของร้าน
เขาก็เล่าว่าตั้งแต่เรียนจบมาก็ชอบงานค้าขายก่อนหน้านี้ทำมาหลายอย่างแต่ยังไม่ตอบโจทย์สักที
นี่คิดไปคิดมาปรึกษากับคุณแม่ว่าจะขายอะไรดีนะสรุปว่าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กนะครับ

แบบนี้แหละก็มันไม่ต้องมีเงินทุนมากเท่าไหร่
ไปมาโอ้โหลูกค้ามาเพียบเลยครับ
แล้วที่สำคัญร้านนี้เขามีกระดานที่เขียนเอาไว้

บอกว่าถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยเจ้าของร้านไม่อยู่เจ้าของร้านชื่อเอ็มนะ

ตะโกนไปเลยสักนาทีนึงถ้าเจ้าของร้านไม่ออกมา
ทำไงรู้ไหม ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวทำเองเลย ทำยังไง
แบบนี้ก็ได้เหรอ ซึ่งก็ได้
ได้จริง มีคนเคยทำแล้ว เดินมาหน้าร้านไม่เจอเจ้าของร้าน
บอกเอ็มเอ็มเอ็มอยู่ไหม เออ เดี๋ยวถามคำเดียว เอ็มไปไหน
เอ็มนอนอยู่หลังร้าน เอ็มเอ็ม ขายของเอ็มไปไหน
ชอบอยู่ข้างในเอ็มไม่ชอบออกมาเผยหน้าค่าตาด้านหน้าร้าน
นั่งอยู่ข้างในบางทีถ้าไม่เจอก็อย่างนี้แหละครับ
ทำไปเลยนะเลือกเส้นตามใจชอบ
แล้วก็ใส่เข้าไปหมูสักสี่ห้าชิ้น
ตับสักสองชิ้นลูกชิ้นสองลูก

ทำไปเลยสบายใจคิดซะว่าเป็นบ้านของตัวเอง

กินที่บ้านไม่ต้องเกรงใจเอ็ม

ไปถูกใจลูกค้าเป็นอย่างมาก
สบายใจอะอย่างนี้ นี่แหละครับร้านก๋วยเตี๋ยวหมูมีแบบทั้งน้ำ
ชามละสามสิบบาทเขาเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสิบหกนาฬิกาก็คือสี่โมงเย็น

เขาก็จะมีแคปชั่นแปลกกันเอาไว้ว่า
นี่คนนี้มาทานแล้วเป็นอย่างนี้อย่างนั้น
แล้วก็มีแอบแซวลูกค้าด้วยเหมือนกัน น่ารักอะ เออมีความ

แต่บางคนก็ออกมาลวกให้ไม่ทัน

ก็เป็นจุดขายเพราะว่าทำอยู่ที่บ้านอะเนาะ

ทำนั่นทำนี่อาจจะไม่มีคนช่วยอะไรแบบนี้
ลูกค้ามาพอดีก็ช่วยเหลือตัวเองกันไป
คุณเอ็มได้บอกสูตรไว้เรียบร้อยแล้วต้องทำยังไง
เอ็มอยู่ไหม เอ็ม อย่างนี้ เงียบไม่

เดี๋ยวเอ็มไม่อยู่แล้วเอ็มตอบได้ไง

แต่ว่ามันมันน่าสนุกเหมือนกันนะ คนไปกินไม่ได้กิน ใช่

ลองลวกเส้นดูบางทีมันไม่ได้ง่ายนะคุณผู้ชม

ให้เอ็มมาทำให้

จริงผมก็เกือบจะได้ขายก๋วยเตี๋ยวนะ

ว่าคุณชอบเป็นคนทำงานอะไรลวก

ทำงานลวกก็เลยต้องให้ไปขายก๋วยเตี๋ยว

ครูก็เห็นแววตั้งแต่เด็ก
คุณเป็นคนชอบทำอะไรลวก
คุณไปขายลวกจิ้มก็ได้

น่าจะรุ่งนะลาออกเลยไหม เดี๋ยวใจเย็น

เอ๊ะก็จะไล่เราออกอย่างเดียวเลย ไม่ได้ไล่